ส่วนที่ระยองนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนายชานะเอี่ยมแสง
แล้วก็นายแพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจ
สาธารณสุขจังหวัดระยองก็ร่วมแถลงความคืบหน้า
บอกว่าวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อของระยองเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเอ็ด คน
ซึ่งก็ยังคงเป็นกลุ่มที่เชื่อมโยงจากบ่อนการพนันอยู่
แล้วก็มีคนมาตรวจหาเชื้อทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า คนแล้ว
ตอนนี้จุดเสี่ยงใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ
คือที่โรงเบียร์ศรีราชาแล้วก็โรงเบียร์ป่าแดง

ใครที่ไปเที่ยวที่นี่มาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม
รีบไปตรวจหาโควิด สิบเก้า โดยด่วนนะคะ
และขอความร่วมมือชาวระยองด้วย
อย่ารวมตัวกันเด็ดขาดเลยช่วงนี้
เป็นการขอความร่วมมือแต่ถ้าทำได้ก็ทำเถอะ
อย่าทำกิจกรรมอะไรที่ต้องรวมตัวกัน
แล้วตอนนี้ตรวจสอบแล้วยังนะคะ
ยังมีนักพนันแอบลักลอบเล่นพนันกันอยู่อีกนะคะ
ถ้าใครพบเห็นหรือมีเบาะแส
แจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ทันทีนะคะจะส่งเจ้าหน้าที่จัดการค่ะ
นี่เขาก็เตือนแล้วสถานบันเทิงบ่อนการพนันต่างเนี่ย
เข้าไปเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงสูงจริงนะ

ก็มักจะเจอผู้ติดเชื้อที่ไปสองสถานีมาสถานที่นี้มา